มีประเด็นที่ต้องสอบถามความคิดเห็นจากประชาชน
นั่นก็คือเรื่องของการเพิ่มโทษ
ผู้ที่ไม่พกพาใบอนุญาตขับขี่
หรือว่าใบขับขี่หมดอายุนั่นเองนะครับ

ผลโพลออกมาถามคำถามประชาชนไปประมาณ ห้า ข้อ

ว่าผลสำรวจของสวนดุสิตโพมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเนี่ย
เปิดเผยออกมาว่าอย่างไรในหัวข้อ
ประชาชนคิดอย่างไรกับการแก้ไขปัญหาจราจร
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ผลโพลออกมาบอกค่ะบอกว่าร้อยละ
เชื่อว่าแก้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ
รองลงมาเชื่อว่าแก้ได้
เพราะทำให้ผู้ขับขี่เกรงกลัวกฎหมาย
แล้วก็อันดับที่สามบอกว่ายังไม่แน่ใจ
จะต้องรอดูก่อนเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของข้อเสนอ
ยังไม่ได้ลงมือปฏิบัติจริงอันนี้คำถามข้อหนึ่ง
มาดูข้อสองค่ะถามว่า
คาดหวังว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาสำเร็จหรือไม่
อันนี้ส่วนใหญ่นะคะร้อยละห้าสิบ
ก็มองว่าไม่คาดหวังว่าจะสำเร็จ

ส่วนความคิดเห็นที่รองลงมาเนี่ยนะคะก็คือ
ไม่รู้รายละเอียดว่าต้องดำเนินการอย่างไร

ส่วนอันดับที่สามคาดหวังว่าจะสำเร็จ
เพราะรัฐบาลใช้มาตรา สี่สิบสี่ ได้
ทีนี้อีกข้อนึงที่เขาถาม
วิธีการแก้ปัญหาจราจรเป็นยังไง
ซึ่งความคิดเห็นออกมานะคะอันดับหนึ่ง
คือร้อยละห้าสิบเอ็ดมองว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องเคร่งครัดกว่านี้
จะต้องทำตามกฎหมายและผู้ใช้รถใช้ถนนควรมีจิตสำนึก
อันดับสองก็คือจะต้องพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะ เก็บค่าโดยสารไม่แพง ครับ
อันดับที่สามจะต้องคุมเรื่องจำนวนรถยนต์
อันดับที่สี่ก็คือเรื่องของการปรับผังเมือง
แล้วก็อันดับที่ห้าก็เป็นเรื่องของการเร่งปรับปรุงถนนนั่นเองนะคะ
ทางด้านพลตำรวจตรีเอกรัฐริมสังกาศ
ผู้บังคับการตำรวจสันติบาลสามในฐานะคณะกรรมการแก้ไขปัญหาจราจร

บอกว่ามีข้อมูลทางวิชาการที่ยืนยันแล้วว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ย
มากกว่าร้อยละสามสิบ เกิดจากผู้ขับขี่ที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่อย่างถูกต้อง
และประเทศไทยเราติดอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ
ในประเทศที่มีอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุด
แล้วก็มีการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุดด้วย
ซึ่งพลตำรวจตรีเอกรักษ์ก็บอกนะคะ
บอกว่าอยากให้เข้าใจเหตุผลเรื่องการปรับเพิ่มโทษ
เพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลัก
ส่วนตอนนี้เรื่องไปถึงไหนแล้วการปรับแก้กฎหมาย
เขาบอกว่าตอนนี้ก็นำเสนอคอรมอลแล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเสนอต่อไปยังสนช.
และให้พิจารณาว่าจะแก้หรือไม่แก้
ซึ่งทางกรมการขนส่งก็ยืนยันนะคะ

เอาไปเป็นข้อพิจารณานั่นเองค่ะ ใช่ครับ